วัยรุ่นสิบสองคนนะครับรุมทำร้าย
นายจักรพงศ์ที่เป็นช่างไฟฟ้ากับเพื่อนรวมสี่คนนะครับ
ซึ่งตัวนายจักรพงศ์เนี่ยถึงขั้นบาดเจ็บแบบโอ้โห
หนักเลยนะสาหัสเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่กรสินนะครับ
นายจักรพงศ์เนี่ยฮะที่ถูกฟาดอยู่เนี่ยถูกรุมทำร้ายอยู่
เที่ยวสถานบันเทิงแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอเมือง
ไปกับเพื่อนแล้วก็มีปัญหากับโต๊ะข้าง
คือทางฝั่งนายจักรพงศ์เขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้หาเรื่อง

ส่วนกลุ่มวัยรุ่นที่ทำร้ายนี่ก็บอกว่า

ไล่ทำร้ายกันแล้วฝ่ายนายจักรพงศ์ที่น้อยกว่า

เพื่อนสามคนก็บางคนก็ถูกทำร้าย
แต่ว่ากาดของสถานบันเทิงก็มาช่วยเอาไว้ได้

แต่นายจักรพงศ์สมวิไล
อายุยี่สิบเอ็ดปีที่เป็นช่างไฟฟ้า
ที่ท่านเห็นในคลิปวงจรปิดที่เขาไปได้มาเนี่ยนะครับ
วิ่งหนีมาในจุดที่พอดีที่ไม่มีใครเข้ามาช่วยได้ทัน
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้จากทั้งในสถานบันเทิง
แล้วก็พวกที่อยู่ข้างนอกเห็นว่ารุ่นพี่ตัวเอง
มีเรื่องวิ่งตามไล่ทำร้ายคนออกมาจากในสถานบันเทิง

และทั้งสิบสองคนที่ทำร้ายเขา

แต่ทีนี้ทางญาติของผู้บาดเจ็บ

อยากให้ตำรวจแจ้งข้อหาใหม่
คือทั้งสิบสองคนที่ทำร้ายนายจักรพงศ์กับเพื่อนเนี่ย
ถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น

แต่ทางญาติบอกว่าอย่างนี้ต้องแจ้งข้อหาพยายามฆ่า
เพราะดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วมันพยายามฆ่าชัด
โชคดีที่เขาไม่ตายแค่นั้นเองนะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกรัชพลเสริมสรร

หลังเกิดเหตุตำรวจก็ออกไล่ล่ากลุ่มผู้ก่อเหตุ
ก่อนที่จะติดต่อขอมอบตัวมานะครับ
ได้ดูคลิปวิดีโอที่เขาแชร์กันไปจำนวนมาก
แล้วกลุ่มพวกนี้ก็บอกว่างั้นเข้ามามอบตัวดีกว่า

ในจำนวนนี้มีผู้ที่อายุยี่สิบปีขึ้นไปอยู่สี่คน
ตำรวจก็ให้ประกันตัวออกไปเพราะถือว่ามามอบตัว
ส่วนนอกนั้นเป็นเยาวชนตำรวจได้แจ้งข้อหา

และจะทำการสอบสวนร่วมกับสหวิชาชีพ
ส่วนผู้บาดเจ็บยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลกาลสิน
เพราะว่ากระดูกแตกหักหลายส่วน
พนักงานสอบสวนก็จะไปสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
ก็จะเรียกมาฟ้องศาลครับแต่ว่าในส่วนของเด็กเนี่ย

เพราะว่าต้องมีสหวิชาชีพมาร่วมด้วย
ทางฝั่งญาติของนายจักรพงศ์ที่บาดเจ็บสาหัสนะครับ
โดยนายเชิดชัยเฉิดจินดาเป็นอาจารย์วิทยาลัยเทคนิคกาลสิน
เป็นอาจารย์ของนายจักรพงศ์ตอนที่ยังเรียนหนังสืออยู่
แล้วพ่อเขาก็ขอความช่วยเหลือมาจนไปตามหากล้องวงจรปิดกันได้เนี่ย
อาจารย์เชิดชัยก็โพสต์คลิปลงในสังคมออนไลน์

อาจารย์เชิดชัยบอกว่าตอนนี้ถือว่าเป็นห่วงกับเรื่องคดีความมาก
เป็นห่วงขั้นตอนของพนักงานสอบสวน
อยากให้พนักงานสอบสวนสพเมืองกรสินทบทวนเรื่องการแจ้งข้อกล่าวหากับกลุ่มผู้ต้องหา
จากข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัส
อยากให้เปลี่ยนเป็นแจ้งข้อหาพยายามฆ่า
เพราะว่าพ่อกับแม่ของนายจักรพงศ์รู้สึกไม่พอใจมาก
มันขัดกับพฤติกรรมที่เห็นในกล้องวงจรปิดขัดกับข้อเท็จจริง
เพราะดูจากกล้องวงจรปิดแล้วถือว่าโชคดีมากที่นายจักรพงศ์ไม่ตาย
เพราะว่าช่วงที่ถูกรุมทำร้ายเนี่ยเขามีสติก็คือเอามือมาปิดศีรษะ

ใช่ ถ้าไม่เอามือปิดศีรษะไว้ตลอดเนี่ยโอ้โห อืม

ฟาดไม่ยั้งเลยอย่างนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงไปแล้วนะครับ
เก้าอี้จงใจตีเขาที่ศีรษะเลยเหมือนต้องการให้ตาย
หากตั้งข้อหาแค่ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น จนบาดเจ็บสาหัสเนี่ย
ทางนายเชิดชัยบอกว่าก็เป็นห่วงว่าเดี๋ยวตำรวจจะถูกมองได้นะ
ว่าช่วยเหลืออะไรผู้ต้องหาหรือเปล่า
เมื่อวานนี้พ่อกับแม่ของนายจักรพงศ์ก็พูดแบบนี้นะครับ
บอกว่าอยากให้แจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่านะครับ
แต่ว่าทางฝั่งพ่อกับแม่ของนายจักรพงศ์บอกว่า
พนักงานสอบสวน บอกว่าตรงนี้มันยังแจ้งไม่ได้
อันนี้ทางพ่อกับแม่เขาอ้างนะไม่รู้ว่ารายละเอียดข้อเท็จจริงเป็นยังไงนะครับ
ก็เลยทางพ่อแม่ผู้เสียหายเขาก็เลยมองว่า

ขณะที่เพื่อนของนายจักรพงศ์ ที่บาดเจ็บด้วย
บอกว่าตอนนี้หวาดกลัวมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
มันรุนแรงจริงนะจุดเริ่มต้นแค่ไปเที่ยวสถานบันเทิงเท่านั้นเอง
ถึงขั้นเอากันให้ตายนะครับ
แล้วก็อยากให้ตำรวจไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ให้ชัดเจนให้ละเอียดเลยว่าใครกันแน่เป็นฝ่ายหาเรื่อง
เพราะเขายืนยันว่าเขาไม่ใช่ฝ่ายหาเรื่อง
แต่ฝั่งผู้ต้องหาเนี่ยบอกว่าถูกต่อยก่อน

ค่ะก็ดูจากคลิปภาพเนี่ยคุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะตั้งแต่เมื่อวาน
ว่าดูแล้วมันพยายามฆ่าชัดตั้งใจจะแบบฟาดที่หัวอย่างเดียวเลยอะ